สัปดาห์ที่ผ่านมายาวมาจนถึงวันเสาร์แบบนี้
เราก็นำเสนอไปเยอะแยะหลายเรื่องกับตลอดข่าวของเราในช่วงเช้า
ใช่แล้วตอนแปดโมงสี่สิบนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย

มีอะไรบ้างที่กินที่เที่ยวที่ประเพณีต่างอะไรเยอะไปหมดเลย
เอาเป็นว่าเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ติดตามเราในทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์

เรารวบรวมมาไว้แล้วว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรานำเสนอเรื่องอะไรที่น่าสนใจไปบ้าง

ไปดูของกินค่ะ

เราได้นำเสนอไปแล้วเรื่องของกุ้ง

ใครที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นรีบไปที่ร้านนี้
เขาบอกว่าน้ำจิ้มมันแซ่บนัวอร่อยมาก
ต่อมานี่ไม่ได้ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ที่ไหน
แต่นี่คือร้านขายลูกชิ้น
ที่จัดเต็มด้วยแสงสีเสียงที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ส่วนนี้ครับไม่ใช่ขนมครกนะ
แต่มันเป็นขนมที่มีส่วนผสมของขนมครกทาโกยากิ
สุดท้ายมันกลายออกมาหน้าตายังก็ทอดมัน

ส่วนนี้ทับทิมกรอบเจ๊อ้วน
คลายร้อนที่เชียงใหม่ครับ คือไปเที่ยวเออไปกินกันเรียบร้อยแล้ว
ไปเที่ยวกันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือความสวยงามของซากุระแดนอีสานนะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าสวยงามไม่แพ้ใครไม่แพ้ที่ไหนเลยเอาขึ้นเหนือไปต่อที่จังหวัดน่านค่ะ
ไปชมความสวยงามของดอกเหลืองอินเดียแบบนี้ที่น่านก็สวยเหมือนกันนะคะคุณ
ครับ ประเทศไทยก็มีที่เที่ยวอีกเยอะ ใช่ใช่ส่วนนี้ไม่ได้ไปดูรถนะ
ไปดู ให้ไปดูงู งูก็เยอะสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรานำเสนอไปนี่
งูจงอางแอบมาอยู่ในรถของชาวบ้านที่จังหวัดเลยส่วนนี่ที่พัทธลุง
ค่ะเขาจับงูจงอางมาได้แล้วทำไง แป้งครับ โรยแป้ง
แม่ ก่อนจากต้องทาแป้งหนึ่งทีแล้วส่วนนี้เป็นงูคนโสด งูคนโสด
เพราะมันอยู่บนคาน งูขึ้นคาน เอ้าแล้วนอกจากนี้ผมพามาที่เพชรบูรณ์ ตายแล้ว ค่ะ
เจองูชอบความเย็น ลงไปแช่น้ำอยู่ในอ่างฮะ ค่ะโหอยู่ในโอ่งดีกว่าคุณ
และสุดท้ายเรื่องราวของงานบุญกันบ้างนะคะความเชื่อเราก็นำเสนอมากมายเนาะ
เริ่มต้นกันที่งานบุญภเวทและการสวดพานยักษ์ที่จัดกันอย่างทีเลยช่วงนี้นะคะ
ภาคเหนือที่กำแพงเพชรภาคอีสานที่บึงกาฬและภาคกลางจังหวัดสุพรรณบุรี
และก็ที่แชร์กันสนั่นโซเชียลที่เราจะไม่ตกเทรนด์เลยก็คือนี่ค่ะ
มือปราบสัมภเวสีตัวจริงเสียงจริงที่จังหวัดนครพนมค่ะ
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมว่ารายการตลอดข่าวของเรานะคะรวบรวมเรื่องราวเด็ดจากทั่วทุกภูมิภาคมาฝากคุณผู้ชม
อันนี้คือรอบสัปดาห์ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมดูว่า

มันมีเรื่องดีเด็ดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ